แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ก็กลับมาสู่สภาวะการลงทุน
ตอนนี้ไม่มีปัจจัยอะไรใหม่

ก็เมื่อวานตลาดหุ้นไทยนี้ปิดอยู่ในกรอบแคบนะครับ
ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดเก้าห้า จุดนะครับ
ก็ไม่บวกลบมากมายนักนะครับ
แต่คนที่ซื้อสุทธิเมื่อวานนี้กลับเป็นนักลงทุนสถาบันกับนักลงทุนต่างชาตินะ
ซื้อไปประมาณสถาบันที่ซื้อไป แปดสิบหก ล้าน
ต่างชาติยังซื้ออีก สิบแปด ล้าน นะครับอืม

ใช่ตอนนี้ทุกคนก็ประคองประคองตัวก่อน

วันนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่ที่ทุกคนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า

แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมน่าจะรู้จักก็คือสายการบินกาต้าไง

ว่าเราถ้าถ้าหลาย ๆ คนตอนนี้เดิมเนี่ยอาจจะไม่รู้จักประเทศกาตาร์เลยก็ได้นะ
แต่วันนี้ทุกคนรู้จักประเทศกาตาร์จากสายการบินกาตาร์แอร์เวย์นี่แหละ ใช่

หลายหลายท่านผมเชื่อว่าไปยุโรปเนี่ยตอนนี้ก็มีการบินโดยใช้กาตาร์แอร์เวย์กันเยอะ

นะครับเพราะว่าตอนนี้ในประเทศกาตาร์เองตัวเองเนี่ยตั้งตัวเองเป็นฮับ ในการเอ่อเดินทางทางอากาศ อืม

ต้องบอกว่าอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยก็คงกระทบหลักๆเลยแหละต้องพูดว่าอย่างนั้น
ใช่นะครับแต่เหตุการณ์ของกาต้านี่เกิดมาจากหลังจากคุณทรัมป์ไปเยือนโซน

ตัวเองเองเนี่ยก็ตอนนี้ก็ยังต้องกังวลเรื่องของคุณโคมี่

ก็ยังไม่รู้ว่าคุณโคมี่เนี่ยแกจะเอาความลงความลับอะไรที่
ที่พวกเรายังไม่เคยรู้มาพูดนะ
ก็ยังแหมจะมีความลับอะไรออกมาเปิดเผยหรือเปล่านะครับ
แถมในวันช่วงประมาณ สิบสี่ สิบห้า
ก็มีประชุมธนาคารกลางสหรัฐอีก
อันนี้เนี่ยก็ยิ่งเกิดความไม่แน่ใจอีก
ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าขึ้นแล้วจะขึ้นอีกกี่ครั้ง
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ตลาดทุกคนก็ขอนั่งอยู่เฉย

ปล่อยไว้ก่อน รอดูท่าทีให้เรียบร้อยก่อน
นะครับเพราะว่าเหตุการณ์หลายอย่างเนี่ยเริ่มผันผวนแล้วนะครับ
อันหนึงก็เลยทำให้ส่งผลกับค่าเงินดอลลาร์ ถูกต้อง
ค่าเงินดอลลาร์วันนี้เนี่ยอ่อนค่าเมื่อเทียบกับค่าเงินทุกสกุลในโลก

วันนี้ค่าดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าหมด

หรือแม้กระทั่งเทียบกับเงินบาทหรือเงินในภูมิภาคเรา

อย่างที่เราติดตามมาตลอดทุกวันนะครับ
อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์

ตอนนี้เงินบาทนี่แข็งค่านะเมื่อ เทียบกับสกุล ดอลลาร์ นะใน บ้านเรานะครับ ใช่ แล้วใช่ แล้ว นะครับ
ยิ่งใครที่ทำการค้าขายอยู่ตามชายแดนนะ เพื่อนบ้านเรานะ อืม

ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจะเอาเงินดอลลาร์ไปจ่ายบางทีไม่เอา

เอาเคยเห็นไหมเราเคยไปไหมเราเคยไปชายแดนหรือแม้กระทั่ง จะไป

บางทีเราบอกเราจะจ่ายเงินบาทไม่รับ

เพราะว่าค่าเงินบาทมันแข็งไปเรื่อย
ดังนั้นถ้าเขาถือไว้เนี่ยเขาเชื่อว่าค่าเงินที่เขาถือไว้เนี่ยมันจะแข็งค่าขึ้นเรื่อย
แสดงว่าคนค้าขายแม้กระทั่งเพื่อนบ้านเราเอง

คือคนเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็ดูค่าเงินบาทเหมือนกันนะ
ดูค่าเงินตัวเองเทียบกับดอลลาร์ดูค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์
ค่าเงินบาทเทียบกับเงินของเขาด้วยนะ
เพราะว่าการอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยถือเป็นต้นทุนสำคัญส่วนหนึ่งเหมือนกันในการค้าขายนะ
แล้ว ครับถูกต้องเลย อืม ยิ่งคุณจะค้าขายกับนักลงทุนต่างประเทศ ต่างชาติ

เพราะว่าถ้าคุณจะขายไปต่างประเทศเนี่ยคงไม่มีใครซื้อขายกับคุณเป็นเงินบาทอะ
เพราะเขาก็ไม่รู้จะเอาเงินบาทมาจ่ายคุณยังไง
ดังนั้นเราก็ต้องแปลงสินค้าทุกอย่างต้นทุนของเราทุกอย่างที่เป็นเงินบาทเนี่ยให้มันเป็นดอลลาร์ซะ
แล้วก็ขายเขาในนามของสกุลเงินดอลลาร์เพื่อให้เขาซื้อขายง่ายขึ้น

ตัวอย่างตอนนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะ อยากขายสินค้าชนิดหนึ่งหรือขายอยู่แล้ว เอาง่ายๆต้นทุนสินค้าโอท็อปแล้วกันบ้านเรา อืม อ่าเอา
อย่างสไลด์เนี่ยเอาตัวอย่างสไลด์ที่เราโชว์เนี่ยนะ เรา ใช่อยาก ขายยกตัวอย่างอยากขายอะเสื้อชิ้นเสื้อผ้า สักชิ้นหนึ่ง เสื้อผ้าสักชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่ง
ต้นทุนประมาณ หนึ่ง เหรียญหรือหนึ่ง ดอลลาร์ อ่า ต้นทุนหนึ่งเหรียญ
ก็ตีซะว่าเราเราอย่าเอาต้นทุนก่อนเพราะเราผลิตในเมืองไทย
ต้นทุนสมมุติว่าเสื้อตัวหนึ่งเอาเอาถูกนะแบบผมอาจจะเวอร์ไปหน่อย
สมมติเสื้อตัวหนึ่งราคาต้นทุนทุกอย่างเลย สามสิบบาท
ทั้งยอทั้งทอสามสิบบาท ผมบอกดังนั้นเราจะตั้งขายกับต่างชาติเนี่ย
ต้องขายเป็นเหรียญใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นต้องบวกกำไรไหม
อ่าสมมติว่าเราบอกว่าเอาไงขายง่ายๆขายหนึ่งเหรียญ อืม
เราบอกโอ้โหเรา happy แล้วขายหนึ่งเหรียญวันนี้อยู่ สามสิบสี่ บาท
วันหนึ่งพอเขาซื้อของเราเสร็จปุ๊บเงินโอนกลับเข้ามาปุ๊บ
เราได้ สามสิบสี่ บาทอย่างน้อยกำไร สี่ บาท
เอามาคืนให้กับผู้ประกอบการที่อยู่ในตำบลสมมุตินะก็ happy
แต่ช่วงนี้บาทแข็ง ทำไงล่ะ เอา เหลือสักถ้าเกิดเหลือสักสามสิบสามล่ะ
อ่าแต่ถ้าในในในในจอที่เราโชว์เนี่ยมัน สามสิบสาม สามสิบสองนะ
ชิ้นเนี่ยอาจจะดูเห็นภาพตัวตัวเลขเล็ก ๆ แต่ถ้าเกิดขายสักหมื่นชิ้น
เนี่ยสามหมื่นเหรียญเนี่ยหายไปหนึ่งบาทนี่หายไปสามหมื่นบาทเลยนะ

ดังนั้นถามว่าเรามีวิธีการทำอะไรได้บ้าง
ก็ต้องบอกว่ามีวิธีการทำก็คือว่าไปติดต่อที่ธนาคารพาณิชย์นะครับ
แล้วก็บอกว่าขอทำการประกันความเสี่ยง ในเรื่องของการส่งออกอืม
เพราะว่าเวลาคุณทำประกันความเสี่ยงเนี่ยอย่างเช่นว่าคุณจะ ขายณตอนนี้เลย อืม อืม
บาทนะตอนนี้ ล็อกได้เลย ใช่ ล็อกได้เลย

นั้นเมื่ออนาคตทางต่างประเทศเขาส่งเงินกลับมาให้กับคุณเนี่ย
คุณก็สามารถเอาเงินนั้นมาแลกเปลี่ยนกับธนาคาร
ได้ที่ สามสิบสี่ บาทตามที่คุณได้ทำเอาไว้ นะครับ อันนี้สำคัญนะอืม
อยากอยากให้พวกเราทุกโดยเฉพาะผมบอกเลยว่า
ผู้ประกอบการรายย่อยไม่เข้าใจเรื่องนี้
แล้วก็พอเดินไปที่แบงค์ปุ๊บก็จะก็จะรอแต่ว่าฉันจะรับเงินได้ยังไง
แต่ไม่เคยถามเลยว่าฉันจะป้องกันความเสี่ยง
ของอัตราแลกเปลี่ยนที่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร

เพราะว่าถือเป็นต้นทุนส่วนหนึ่งนะครับที่คุณต้องคิดไว้เสมอนะ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาคุณทำธุรกิจเนี่ย
คนบางคนบอกว่าฉันจะเอากำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน

เช่นสมมุติว่าวันนี้คุณขายของที่คุณพูดว่า
คุณไม่ล็อกหรอกคุณเชื่อว่าบาทจะไป สามสิบห้า

ผมถามว่าถ้าวันหนึ่งมันลงเหลือ สามสิบสามทำไง อ๋อ
แต่ถามว่าถ้าคุณแน่นอนว่าคุณได้สี่บาท

ของสินเชื่อสำหรับการส่งออกนะครับ

ขอวงเงินในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน
ด้าน โอนเงินต่างประเทศขาเข้ามาด้วย
เพราะว่าคุณขายสินค้าไปต่างประเทศเนี่ย
ต้องมีที่รับเงินจ่ายเงินใช่ไหม

ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ทศขอบคุณพี่เน็ตนะครับ
ง่ายครับคุณผู้ชมไปที่ธนาคารกรุงเทพ
ที่เดียวจบได้คำปรึกษาครบเลยนะครับ
สินเชื่อก็ดีการบริหารจัดการเรื่องของการเงินการลงทุนก็ดี
ที่นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่จะทำให้คุณผู้ชมสบายใจ
ก็เจอกันได้เป็นประจำทุกๆเช้า